เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันไปต่อเลยนะคะไปดูช้างน้อย
ช้างน้อย มาอีกแล้ว ใช่แล้ว เหมือนที่เราบอกไปว่าเรื่องราวของ ช้างนี่นะเรานำเสนอกันตลอดเลยเมื่อวาน ค่ะ

เสร็จแล้วก็นำมาฝึกฝึกยังไงบ้างฝึกเรื่องการจำสีต่าง
สีดำสีแดงว่ากันไป และหลังจากนั้นก็ต้องฝึกให้เป็นเวลาด้วยนะคะ เฮ้ยคุณ
อย่างช้างตัวนี้เนี่ยคือช้างสุดาค่ะ ฝึกวาดรูปลายเส้นเป็นรูปทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ครับ
สุดยอดมากอะคุณภาพนี้ ดูแล้วนี่คือเรานึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยจริง เอาจริงๆนะ
ดิฉันยังวาดไม่ได้ขนาดนี้เลยอะ จริงคุณ ค่ะ สวยงามนะ มีความเป็นศิลปะ
แล้วน้องช้างสุดานี่นะใช้เวลาฝึกแค่สามวันเองค่ะคุณชนะคุณใบตอง สามวันเองเหรอ?
สามวันได้ภาพสวยงามที่เรียกว่าใกล้เคียงกับภาพจริงอะค่ะใกล้ เคียงกับฝีมือคนเลยจริงๆก็ว่าได้นะคะ ค่ะ
และช่วงเวลาที่เขาฝึกเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นช่วงเวลาเช้าแล้วก็ก่อนค่ำด้วย
เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ช้างจะสอนง่ายจะฝึกง่าย

ใช่เขาก็แฮปปี้แหละกินอิ่มนอนหลับได้ทำกิจกรรมก็ทำให้เขาฝึกฝนได้ง่ายขึ้น
ส่วนวิธีการวาดนี่นะคะจะวาดไปทางซ้ายทางขวาจะปัดแปลงขึ้นลงยังไงเนี่ย
มีวิธีการส่งสัญญาณนั่นก็คือการจับหูช้างอะคุณชนะ

ใช่ค่ะถ้าอยากให้ไปทางซ้ายก็อาจดึงไปทางซ้ายลงก็จับหูมันแล้วก็ดึงลง
แบบนั้นนะคะช้างเขาก็จะรู้ว่าเขาจะไปทิศทางไหน
แต่เรื่องการเปลี่ยนสีเนี่ยค่ะพูดได้เลยนะบอกว่าให้เปลี่ยนสีจุ่มสีใหม่
อันนี้คือบอกแล้วเขาเข้าใจเขาทำตามได้เลย
แต่ถ้าจะให้เปลี่ยนสีนี่พูดเป็นภาษาคนธรรมดามันเปลี่ยนให้เอง
เปลี่ยนสีนางร้องเรียนรู้ได้ เก่งมากจริงๆ โอ้สุดยอด ขอบคุณได้ด้วย
เป็นความแบบมหัศจรรย์และเป็นความสามารถพิเศษของช้าง
ค่ะที่ทำให้เราเห็นว่าฝึกได้สอนได้แล้วถือว่าเห็นแบบนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราด้วยนะคะว่าเนี่ยช้างเป็นสัตว์นะคะแต่ยังวาดภาพได้ยังสื่อสารได้ค่ะเราเป็นคนเนี่ยเราอยากทำอะไรเราต้องทำได้เหมือนกันแน่นอนโอ้วิธีการฝึกดีเหมือนกับคุณแม่บ้านเวลาฝึกคุณพ่อบ้านใจกล้าเลยนะต้องใช้อย่างงี้เวลาจะให้ไปทางซ้ายก็ดึง
เห็นภาพหูขึ้นแข็งจังหูคนไม่ใช่หูช้างดื้อนี่นะหูแข็งใช่ไหมเนี่ยต้องพักหูไม่แข็งหรอกจะเป็นไงหูยานนะ